ด้านพี่มดค่ะภรรยาของพี่หม่ำนะคะก็งวดที่ผ่านมาหน้าบานเหมือนกัน
ทั้ง ยี่สิบเก้า ใบแล้วก็ ห้า ใบ ปรากฏถูกรางวัลหมดเลยค่ะ
เลขท้ายสองตัวสามตัว
เฮงสุดนะคะกระเป๋าตุงไปเกือบแสนค่ะ
พระราชทานรางวัลเทพทองเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมาคุณผู้ชม
พี่หม่ำจะพูดถึงความเห็งของภรรยาสุธิรักนะคะ
และที่มาของเลขเด็ดอย่างไรกันบ้าง

เวลาถูกก็บอกเราเวลาไม่ถูกไม่บอกเราหรอก